กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการพิเศษเพลงของพ่ออสวันศุกร์กันแล้วนะครับ
เกือบหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเราได้รับรู้และร่วมซาบซึ้งไปกับความทรงจำที่งดงาม
ของเหล่าสมาชิกวงดนตรีอสวันศุกร์ไปแล้ว
ณวันนี้ วันที่บทบาทหน้าที่การถวายงานทางด้านดนตรีของทุกท่านได้ยุติลง
มีสิ่งอื่นใดที่สมาชิกวงดนตรีอสวันศุกร์อยากจะทำต่อไปในฐานะคนไทยผู้จงรักภักดี
ไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันครับ
ท่านเคยสอนและสอนทุกคนด้วยว่า
ทำความดีเนี่ยมันอยู่กับตัวเราเองนะคะ ซึ่งความจริงความดีเนี่ยก็ทำยาก
นะคะ เพราะนั้นท่านรับสั่งว่าให้ยึดมั่นแต่ความดีไว้ เริ่มต้นจากที่บ้านก่อน
ไม่ว่าท่านจะเสด็จอยู่หรือเสด็จสวรรคตแล้วก็ตามเนี่ย
สิ่งที่เดินคิดว่าเราทำได้น้อยนิดที่สุด
คือการครองชีวิตที่มีความมุ่งมั่น

ในสิ่งที่เราทำได้ให้ดีที่สุด
ไม่ต้องไปเปรียบเทียบอะไรกับคนอื่นเขามากมาย
แต่ต้องเอาชนะตัวเองให้ได้ ในสิ่งที่เราได้ตั้งใจเอาไว้
เพราะว่านี่เนี่ยเป็นสิ่งที่เดนคิดว่า เป็นพลังอย่างหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีมาก
คือความมุ่งมั่นในในทุกสิ่งที่ทรงคิดไตร่ตรองแล้ว

ผลนั้นท่านจะไม่ไม่ทำอะไรแล้วทิ้ง
ท่านมีความเพียรเป็นเป็นเลิศ

เพราะท่านทรงเป็น พ่อผู้ยิ่งใหญ่ของแผ่นดินแล้วจริงๆ
ปิดท้ายครับ ขออนุญาตที่ลุงตันแล้วกัน
เป็นตัวแทนของวงดนตรีอสวันศุกร์
อยากจะบอกอะไรถึงประชาชนคนไทยที่
หลายคนก็ติดตามวงดนตรีวงนี้มาโดยตลอด
ในวันนี้บทเพลงของพระองค์ยังคงอยู่
แม้ว่าบางอย่างอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาก็ตาม
ผมเชื่อว่าความรู้สึกของพวกเราทุกคน
ในอดีตมาในเวลาที่ผ่านมา
พวกเรา ภูมิใจดีใจที่ได้ สนองพระยุคลบาท

ต่อไปนี้เราไม่ได้ทำหน้าที่อย่างนั้นอีกแล้ว
แต่เราก็จะทำหน้าที่

ทรง ฝากฝังไว้
คือ นาคที่

พระสงฆ์นิกร ทุกคน
ที่เป็นพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านทั่วประเทศครับ
เป็นความรู้สึกจากตัวแทนของวงดนตรีอสวันศุกร์นะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือสิ่งต่างที่นำมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตาม
ความรู้สึกความประทับใจ
ของกลุ่มคนที่ได้ชื่อว่าเป็นนักมอบความสุข

ขอบคุณสมาชิกทุกคนของวงดนตรีอสวันศุกร์ครับ

และนั่นก็คือความคิดความรู้สึกของคุณสันทัศน์ตันธนัน
ตัวแทนของสมาชิกวงดนตรีอสวันศุกร์
ที่ได้ย้ำเตือนให้พวกเราได้รู้ว่า

ชาจะสิ้นสุดลงแล้ว

ในฐานะประชาชนคนไทย

มาเป็นหลักชัยในการใช้ชีวิต

เราจะลากันไปด้วยบทเพลงพระราชนิพล

เป็นบทเพลงพระราชนิพลที่มีคำร้อง

พระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิริ

และแปลเนื้อเพลงเป็นภาษาฝรั่งเศส โดยเปรมิกาสุจริตกุล
ซึ่งบทเพลงพระราชนิพลชะตาชีวิตเวอร์ชั่นพิเศษ
สำหรับรายการเพลงของพ่ออสวันศุกร์ในครั้งนี้นะครับ
จะมีการผสมผสานทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ

เชิญร่วมรับชมรับฟังและดื่มดำกับท่วงทำนองจากพระอัจฉริยภาพ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชไปพร้อมๆกันครับ
สำหรับวันนี้ผมพีรวัตร อัธนาคลาไปก่อน สวัสดีครับ
นกน้อยคล้อยบินมาเดียวดาย คิด
คิดไม่ไหวกังวลให้มนหรือไทยมอง
ขาดมวลมิตรไร้คนสนิท
คู่เคียงครอง ลงไหลไม้ปองคนปราณี
ขาดเรือนแหล่งพักพำนักนอน ขาดญาติบิดรและน้องพี่
บาปกรรมคงมีจำทนระทม
ท้องฟ้าสายันตะวันเลือน
แสงลับนับวันจะเตือนให้ใจต้องคืนคม
หากเย็นลงฟ้าคงยิ่งมืดยิ่งตรอมตร
ชีวิตระทมเพราะรอมา
จวบจันทร์แจ่มฟ้านภาพองเฝ้ามองให้เดือนชุบวิญญา
สักวันบุญมาชะตา
คงดี